เกิดเหตุอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นค่ะจำนวนสิบสามคูหา
ซึ่งตั้งอยู่หลังตลาดหลังประชานิเวศหนึ่งเนี่ยนะคะ ซุดตัวแล้วก็ทำให้ส่วนบนสุดเนี่ย
ถล่มลงมาสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามได้จากคุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจุดเกิดเหตุเชิญค่ะ ผ่านมากว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับ
กับเหตุการณ์อาคารพาณิชย์ซุดตัวหลังตลาดประชานิเวศนะครับในขณะนี้นะครับ
ทางเจ้าที่ยังไม่สามารถประเมินได้ว่าอาคารดังกล่าวจะซุดตัวลงมาอีกหรือไม่
ซึ่งจะต้องรอเจ้าหน้าที่จากสำนักงานโยธาของกรุงเทพมหานครเข้ามาประเมินและทำการตรวจสอบอีก
ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของเจ้าที่และประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงครับ
สภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ของประชาชนหลังเกิดเหตุการณ์อาคารซุดตัวลงมาเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
ได้เข้ากันพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในจุดเกิดเหตุนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นปลูกติดกันจำนวนสิบสองคูหานะครับ
ตั้งอยู่บริเวณหลังตลาดประชานิเวศถนนเทศบาลสงเคราะห์แขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับได้สร้างความเสียหายให้กับรถยนต์ของประชาชนจำนวนเจ็ดคันนะครับ
ด้านนางรัฐดาวันมังกรแก้วนะครับหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็อาศัยอยู่ในอาคารดังกล่าวนะครับ
ก็ได้ยินเสียงล้าวของตัวตึกนะครับแล้วก็จากนั้นก็ได้มองเห็น
บริเวณระเบียงชั้นสองเนี่ยนะครับอ่าล่วงลงมานะครับอ่า
จากนั้นก็ได้ทำการวิ่งหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุนะครับ แล้วก็ในขณะนี้นะครับ
ล่าสุดทาง พันตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
พร้อมควบคุมและสั่งการด้วยตัวเองนะครับซึ่งข้อมูลอ่า
ขออภัยครับแล้วก็พร้อมเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าอาคารดังกล่าวเนี่ยนะครับ
มีอายุนะครับ ประมาณสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครครับ
โดยก่อนหน้านี้ทางกรุงเทพมหานครได้ทำการยื่นหนังสือ
แล้วก็แจ้งนะฮะมายังผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนะครับว่าให้ทำการ
จากบริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่าตรวจพบว่าอาคารแห่งนี้ เกิดอาคารเกิดรอยล้าวนะครับ
อยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมต้องทำการปรับปรุงนะครับ
และในขณะนี้นะครับล่าสุดนะครับเจ้าที่ยังคงกันพื้นที่
ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยังจุดเกิดเหตุครับ
แล้วก็มีข้อมูลล่าสุดนะครับจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
อาคารด้านหลังผมเนี่ยนะครับห้องห้องที่สองเนี่ยนะครับอ่า
มีหญิงชะลาอาศัยอยู่นะครับแต่ว่าในตอนนี้ยังหาตัวไม่พบนะครับ
ว่า อยู่ที่ใดนะครับหรืออาจติดค้างอยู่ภายในอาคารนี้
แต่ในขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีเจ้าที่กู้ภัยกล้าเข้าไปที่จะตรวจสอบในอาคารดังกล่าวนะครับ
จากเกรงว่าอาคารจะซุดตัวลงมาอีกนะครับและเพิ่มเติมนะครับ
ทางตำรวจได้ทำการให้ผู้ที่อยู่อาศัยนะครับเข้ามาทำการลงทะเบียนเพื่อที่จะทำการตรวจสอบ
จำนวนผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารนี้นะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ
เพื่อที่จะง่ายต่อการตรวจสอบหาผู้ที่สูญหายนะครับ และนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ
มีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดแล้วก็รายงานกลับไปให้ทราบ
ในช่วงข่าวต่อไปครับผมเศรษฐาโสรินรายงานจากจุดเกิดเหตุ